นี้เริ่มต้นที่ข่าวใหญ่ของวันเลยนะคะช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ดาบตำรวจสนลุมพินีนะคะควงปืนบุกเดี่ยว
ใช้ปืนที่พกมาด้วยเนี่ยไปจ่อยิงยิงศีรษะ
นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสเสียชีวิตภายในอาคารเทรนดี้
ซึ่งตั้งอยู่ภายในสุขุมวิทย์ซอยสิบสามเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งเสียชีวิตเอาล่าสุดก่อนล่าสุดเนี่ยนะคะ
พบชนบอกว่า หนึ่ง ให้ออกจากราชการไว้ก่อน
สอง ตอนนี้เนี่ยมีการแจ้งสองข้อหาหนักนะคะ
หลังจากที่มีการสอบปากคำรวมๆแล้วก็เจ็ดชั่วโมงค่ะสามค่ะ
มีการฝากขังแล้วนะคะที่สารอาญากรุงเทพใต้
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นช่วงเช้าสดร้อนเลยค่ะ
กล้องวงจรปิดกล้องเนี่ยสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะ
เสื้อส้มเนี่ยคือดาบตำรวจกันตะพงหัวศรี
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปรับปรามสนลุมพินีค่ะ
ส่วนเสื้อดำเป็นชาวฝรั่งเศส

พอมาถึงตัวปุ๊บใช้มือเนี่ย
ก็ปัดเข้าไปที่หน้าหนึ่งครั้งนะคะ

แต่ว่าดาบตำรวจ กันตะพงค่ะคุณผู้ชมก็ยิงปืนใส่นายมาลิกเนี่ยสองนัด
จนกระทั่งล้มลงจากนั้นก็หลบหนีไปนะคะ
ส่วนนี้คลิปที่สองค่ะผู้หญิงพยายามที่จะช่วยเข้าไปปั๊มหัวใจ
ช่วยชีวิตนายมาลิกแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไปได้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาสักประมาณ เจ็ดโมงยี่สิบนาทีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณชั้นล่างของอาคารเทรนดี้
ภายในซอยสุขุมวิทสิบสามเขตวัฒนากรุงเทพมหานคร
หลังเกิดเหตุดาบตำรวจกันตะพงคนก่อเหตุเนี่ยไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจที่สนลุมพินีซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุ
ไปพร้อมกับอาวุธที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมดับตำรวจที่ก่อเหตุนะคะ
เรื่องนี้หลังจากที่มันเป็นข่าวเป็นคราวออกมา
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบอกว่า
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่านายมาลิกเนี่ย
พำนับอยู่ในประเทศไทยมาสักประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน

ก่อนเกิดเหตุได้ไปนั่งดื่มกินที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
และไปเกิดการเขม่นกับดับตำรวจกันตะพงเรื่องของผู้หญิง
ซึ่งขณะนั้นมีอาการเมาสุราทั้งคู่แล้วค่ะ
พอเมาเสร็จปุ๊บมันก็ไม่มีสตินะคะ
ก็เลยเกิดการทะเลาะวิวาดกันชกต่อยกัน
แต่ดาบตำรวจกันตะพงศ์เนี่ยคือรูปร่างเล็กกว่า
ไม่สามารถที่จะไปสู้นายมาลิกได้นะคะ
นายมาลิกเนี่ยพอชกต่อยเสร็จปุ๊บวิ่งหนีกะว่าจะกลับคอนโด
คอนโดอยู่ในตึกเทรนดี้นั่นแหละค่ะ
พอไปถึงเนี่ยนะคะดาบตำรวจกันตะพงก็ถือปืนมา
ถือปืนวิ่งตามมาติดสุดท้ายก็เลยเกิดเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องที่มันเกิดขึ้นค่ะตอนนี้นะคะ
ทางตำรวจได้มีการประสานญาติของผู้เสียชีวิต
ให้เดินทางมารับศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนพลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
ตอนนี้มีคำสั่งให้ดาบตำรวจกันตะพงผู้ก่อเหตุเนี่ยออกจากราชการไว้ก่อน
เนื่องจากว่ามีพฤติกรรมก่อเหตุที่ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจนะคะ
บอกว่าคดีนี้เป็นคดีอาญายืนยันว่าจะไม่ละเว้น
แม้ว่าจะเป็นตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ส่วนช่วงก่อเหตุเนี่ยดาบกันตะพงศ์ไม่ได้อยู่ในเวลาปฏิบัติหน้าที่
แต่ก็มีการพกพาอาวุธปืนเป็นปกติเนื่องจากว่าเป็นตำรวจสายตรวจ
แต่ว่ามีรายงานข่าวล่าสุดมานะคะว่าจริงแล้วเนี่ย
ปืนที่เป็นอาวุธที่ใช้ยิงนายมาลิกเนี่ยไม่ใช่ปืนประจำกายของดาบกันตะพงนะคะ
เป็นปืนที่พนักงานเสิร์ฟภายในร้านเนี่ยเอามามอบให้ดาบกันตะพงเพื่อก่อเหตุ
ตามรายงานข่าวว่าอย่างนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะสักประมาณสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
ตำรวจสนลุมพินีนะคะหลังจากที่สอบปากคำดับตำรวจกันตะพงศ์
เสร็จสิ้นก็ใช้เวลาสักประมาณเจ็ดชั่วโมงในการสอบปากคำนะคะ
ที่สุดแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรก่อนที่จะควบคุมตัวไปฝักขังที่สารอาญากรุงเทพใต้
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ
คุณผู้ชมนี่เป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้น
ใจกลางกรุงเทพมหานครเมืองหลวงบ้านเราเลยนะคะ
เอาล่ะตำรวจบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ